คุณผู้ชมครับตลาดชาเขียวพร้อมดื่ม
ต้องบอกว่าที่ผ่านมานั้นเป็นสงครามเรื่องของราคา
รวมทั้งโปรโมชั่นนะครับที่มีการห้ามหั่นตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ

เพราะว่าตอนนี้ผู้ผลิตมีการมองตรงกันว่า
กลยุทธ์นั้นต้องมีการมุ่งไปที่เรื่องของการพัฒนานวัตกรรมใหม่นะครับ
รวมไปทั้งเป็นการเกาะกระแสการรักสุขภาพด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
โออิชิเปิดศักราชใหม่ด้วยการประกาศรุกตลาดชาเขียวรสผลไม้พร้อมดื่ม
กับชาผลไม้รุ่นลิมิเต็ดโออิชิองุ่นเคียวโฮ
กลยุทธ์การเพิ่มนวัตกรรมให้กับสินค้า
เติมวุ้นเนื้อผลไม้ลงไปด้วย
เพราะมองเห็นว่าชาผลไม้พร้อมดื่มมีอัตราการเติบโตถึงร้อยละ
ของมูลค่าตลาด สองพัน ล้านบาท
หรือราวกว่าร้อยละสิบห้าของตลาดชาเขียวพร้อมดื่มโดยรวมค่ะ
ประกอบกับกระแสรักสุขภาพยังคงมาแรงนะคะ

ทำให้ผู้บริโภคชะลอการจับจ่ายไปด้วย
ตลาดชาเขียวพร้อมดื่มมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท

ดังนั้นการใช้นวัตกรรมใหม่
จึงเป็นอาวุธหลักของโออิชิในปีนี้ค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตลาดชาเขียวถูกบิว
โดยการใช้โปรโมชั่นเป็นตัวหลัก
เป็นกลยุทธ์หลักกลยุทธ์เดียวเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราต้องมีการ

เพราะเห็นจากประโยชน์ของใบชาเขียวนะคะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเรื่องของโปรโมชั่นเราก็ยังต้องมี

ในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย แตกต่างกันออกไปเนี่ย
จะช่วยทำให้ตลาดชาเขียวกลับมาคึกคักได้แน่ๆ
ส่วนเบอร์หนึ่งในตลาดอย่างอิชิตัน
ประกาศว่าจะทำตลาดทุกวิถีทาง
เพื่อที่จะกระตุ้นตลาดโดยรวมของชาเขียว

และผลักดันยอดขายของอิชิตันให้ได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท

ให้เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมากขึ้น
ตอนนี้ทั่วไปก็จะพูดถึงเรื่องของสุขภาพนะครับ
ปีนี้อิชิตันเองก็จะออกเรื่องของ sugar free นะครับ
ไม่มีน้ำตาลแล้วก็อาจจะน้ำตาลน้อยนะครับ
แล้วก็มีสินค้าอื่นๆที่มีมีมีเกี่ยวข้องกับสุขภาพ
อย่างเช่นใบเล่เราก็จะมีน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับออกสู่ตลาด
เมื่อการทำโปรโมชั่นชิงรางวัล
ไม่ใช่คำตอบสำหรับเทรนด์ในปีนี้
เพราะยิ่งทำกำไรก็ยิ่งลดลง

การเคลื่อนไหวของโปรดักต์ตลอดเวลา
ด้วย นวัตกรรม และการ เกาะ กระแส รักสุขภาพ นะครับฉะนั้นสิ่งที่ นักการตลาด
จะทำให้ผู้เล่นอยู่ในตลาดได้ค่ะ
สินค้าทั้งหลายมันก็มีโอกาสที่จะ

อัดลม และน้ำผลไม้ไม่อัดลม ถูกไหมครับ ก็แค่การเติมคาร์บอเนตเข้าไป
ฉะนั้นสิ่งที่นักการตลาดควรจะต้องคำนึงถึงนะครับ
ก็คือทำอย่างไรจะในการที่จะทำให้สินค้าของตัวเองเนี่ย
มีความเคลื่อนไหวแต่เคลื่อนไหวอย่างสอดรับกับความต้องการของผู้บริโภคนะครับ
ที่ตรงกับกระแสในสถานการณ์นั้นๆต่างหาก
จึงจะถือว่าเป็นการทำการตลาดอย่างชาญฉลาด
และการนำนวัตกรรมการผลิตใหม่เข้ามา
จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากน้อยแค่ไหน
และจะฉุดให้ตลาดชาเขียวกลับมาเติบโตด้วยตัวเลขสองหลักได้เหมือนในอดีตหรือไม่
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน
หลังจากนี้คงต้องจับตาดูนะครับว่ากลุ่มของเครื่องดื่มชาพร้อมดื่มแบบ
นี้จะมีการแข่งขันกันดูเดือดมากขึ้นแค่ไหน
แต่ว่าจะเป็นเทรนด์ของการรักษาสุขภาพมากขึ้น